ห้าหนุ่มปฐุมฮะรุมกระทืบหนุ่มคนเดียว
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มากับผู้หญิงนะครับก็คือน้องเขา
อยู่ดีเนี่ยมีห้าคนมาล้อมหน้าล้อมหลัง
แล้วก็ถามคำเดียวใช่ไหมแล้วไม่ได้ถามคนที่เป็นคู่กรณีนะ
ถามเพื่อนว่าใช่ไหมเพื่อนบอกใช่
เพื่อนบอกใช่ชี้เป้าว่าไอ้นี่คือคู่กรณีกับเรา
ห้าคนรุมกระทืบกลางถนนรังสิตปทุมธานีฮะ ค่ะ
เดือดมากฮะเดือดมากนี่คือเสียงไม่มีเหรอ
เสียงไม่มีเอาดูอากับกิริยาก็แล้วกันไอ้ห้า
อย่าใช้คำว่าคนได้ไหมเนี่ยห้าคนนี้มันโหดละเป็นแก๊งหมวกกันน็อกฮะ แล้วลุมเตะลุม
รับรองโดนด้วยเหมือนกันนี่เขาล้มลงไปแล้วยังกระทืบเขาอีกนะและจะ

คนนี้เป็นพนักงานชายหญิงนะฮะโรงงานชิ้นส่วนรถยนต์
อยู่ในพื้นที่ของซอยวัดเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
ไม่รู้ไม่ชี้ยังไงก็ไม่รู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาตามปกติดี
ข้างหน้าเนี่ยมีห้าคนดักโบกรถก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ดักโบกรถสุดท้ายแล้วก็โดนรุมทำร้ายแบบนี้
ตอนนี้ไปแจ้งความกับตำรวจภูธรสวนพริกไทย
ซึ่งเป็นตำรวจท้องที่เอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ท่านบอกว่าไอ้ห้าคนเนี่ยเหรอรู้ตัวแล้วสองคน

ก็เข้าใจว่าจะมีปัญหาทะเลาะวิวาสโกรธเคืองกันมาก่อนหน้านั้นแล้วแหละ

แต่ตอนนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่อุกชะกันอุกอ่านเหลือเกิน

เท่ากับว่าห้ารู้ตัวแล้วสองคนที่รุมทำร้ายร่างกายกลางถนนรังสิต